ท่านผู้ชมครับไปดูมิจฉาชีพที่เป็นภัยอีกรูปแบบหนึ่ง
แม่ค้าทุเรียนเจออีกแล้ว เจออะไรคะ?
คราวนี้มาซื้อทำทีมาซื้อทุเรียนแต่อยู่ดีอาศัยจังหวะที่แม่ค้าเขาก็ชุลมุนวุ่นวาย
ล้วงเข้าไปในกระเป๋าเสื้อที่อยู่ด้านหน้าที่เป็นผ้ากันเปื้อน

แต่โชคดีที่ลูกเขยที่เขาอยู่ด้วยกันเนี่ยเขาเห็นก่อนนะ
ร้านนี้ครับท่านผู้ชมครับ ก็เลยตะโกนเรียก แล้วก็ จับกันไว้ได้
สุดท้ายพยายามบอกแม่ค้าว่าเดี๋ยวให้เงินอย่าแจ้งความเลย
แต่เขาไม่ยอมนะครับทุกผู้ชมครับ
ตำรวจสพเมืองชนบุรีนะไปควบคุมตัวผู้หญิงคนหนึ่ง
อายุประมาณสามสิบสี่สิบนะฮะ หลังจากที่ขับรถยนต์มา
ขับรถยนต์มานะนี่ฮะแล้วก็มาซื้อแม่ค้ามาซื้อทุเรียนจากแม่ค้า
ก็คือนางวันนศรีสุขจำใสอายุหกสิบสามปีนะครับ
ระหว่างที่กำลังเลือกซื้ออยู่ฉวยโอกาสล้วงเงินในกระเป๋าของเขา
เพื่อจะขโมยไปนะฮะแต่ว่าถูกจับได้นะครับ
ตอนถูกจับได้พยายามโยนเงินทิ้งข้างทางจะหนีนะ
นี่ฮะก่อนเกิดเหตุเนี่ยเจ้าของร้านเขาอยู่กับลูกเขย
ทุเรียนอยู่ที่แผงผู้หญิงคนนี้ขับรถยนต์มานะครับ
จอดหน้าร้านทำทีเป็นเดินเลือกซื้อทุเรียน
สักพักนึงก็ไปยืนเบียดกับนางวรรณศรีเจ้าของร้าน
แล้วก็เลือกทุเรียนต่อแต่อาศัยจังหวะใช้มือล้วงกระเป๋าผ้ากันเปื้อน
นะฮะนี่ฮะเพื่อจะหยิบเงินปึกนี้นะครับเห็นไหม
ก็จะมีผ้ากันเปื้อนแล้วก็มีกระเป๋าอยู่ข้างหน้าเอาไว้เก็บเงิน
ทำเป็นเดินใกล้นะมาเบียดเพื่อดูทุเรียน
ลูกเขยตอนนั้นกำลังนั่งปลอกทุเรียนอยู่เห็นพอดีตะโกนบอกแม่
บอกแม่ยายว่าโดนล้วงกระเป๋าผู้หญิงคนนี้รีบทิ้งเงินนะฮะ
เขามัดเอาไว้ปึกหนึ่งหมื่นบาททิ้งลงพื้นเลย
แล้วบอกว่าอย่าแจ้งความเลยเดี๋ยวให้เงินห้าหมื่น

ที่มาขโมยเขาเนี่ยที่หยิบปึกนั้นไปในหนึ่งหมื่น

ได้บอกเดี๋ยวให้ห้าหมื่นอย่าแจ้งความเลย
แต่ผู้เสียหายเขาไม่ยอมครับบอกว่าโอ้โห
นี่รวยขนาดนี้เนี่ยแล้วจะมาล้วงเงินทำไมมาขโมยทำไม

เบียดอยู่อย่างเงี้ย

เขาหันหน้ามานี่ก็เห็นไงแล้วพอดีเราก็รำคาญ
ทางร้านค้าอาจจะมองว่าเออน่าไม่น่า
ตำรวจคุมตัวไปดำเนินคดีเรียบร้อยแล้วนะครับนี่ฮะแล้วก็ยังเชื่อว่าจะต้องก่อเหตุแบบนี้มาแล้วหลายครั้งนะครับ
ถ้าเกิดใครถูกผู้หญิงคนนี้ขับรถยนต์คันนี้นะครับมาซื้อของที่ร้านแล้วเงินหายเนี่ย
ยังไงลองไปติดต่อไปสอบถามแจ้งความเพิ่มเติมนะครับ ที่สภ.เมืองชลบุรีนะฮะ